แหกโค้งพุ่งเข้าไปชนบ้านคนซึ่งอยู่ริมทางค่ะ
พอไปถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านบอกว่า

และเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยครั้งค่ะ
ตำรวจภูทรนางรองและหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุบิ๊กไบท์พุ่งชนบ้านเรือนประชาชน
ถนนนี้คือถนนสายนางรองประคำค่ะ
พอไปถึงบริเวณนี้มันเป็นจุดทางโค้ง
หมู่บ้านสุขฮาไทยขาเข้าอำเภอนางรอง
เสาและกระจกบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่บนบริเวณทางโค้ง

กระจกด้านหลังแตกกระถางต้นไม้ล้ม
และมีรถเก๋งอีกคันซึ่งจอดอยู่ข้างกัน

นายสอนไกรภูละอายุห้าสิบปีคนขี่บิ๊กไบท์
นอนทับรถตัวเองค่ะแล้วรู้สึกตัวนะ
เขาบอกว่าขี่รถกลับบ้านภรรยา
คิดว่าจุดนั้นเป็นทางตรงเพราะไม่มีไฟส่องสว่าง
หลงทางแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้งแต่ครั้งนี้พลาดค่ะ
พุ่งชนเข้าบ้านคนเลยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ชัชวานดาทองเป็นหัวหน้าหมวดทางหลวงนางรอง
แขวงทางหลวงบุรีรำลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุ
เพราะ คนที่เขาเกิดอุบัติเหตุล่าสุดเขาบอกว่ามันมืดมันมองไม่เห็น
ทางหลวงก็ต้องลงพื้นที่นะคะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่จุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเสามากั้นทำให้มันเพิ่มขึ้น
เพราะขอบเดิมที่เป็นโครงการจัดสรรมันถูกรถคันอื่น
เคยชนพังเสียหายไปแล้วทางโครงการไม่ได้เอามาตั้งใหม่ด้วย
แขวงทางหลวงจะเอามาตั้งให้เองทีนี้ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาว
อยากให้กาดเลนต้องให้ลูกบ้านที่อยู่ริมถนนประชุมกันก่อนครับ
แล้วแจ้งเรื่องมาเพราะว่าบางคนบอกว่ามันจะไปกระทบกับการค้า
คนเข้าซื้อของไม่ได้อ่าฟังเสียงทางหลวงหน่อยค่ะ
ส่วนส่วนตรงนี้มาดูแล้วหลักนำทางเรื่องหลักนำทางเนาะ
มันมันมีเหมือนลักษณะว่าอาจจะ อาจจะอยู่ไม่ครบ
จะอยู่ไม่ครบเพราะว่ามันมีรถเข้ารถออกแล้วก็อุบัติเหตุบางครั้ง
เหมือนกับว่ารถชนแล้วมันไปต่อได้หรือว่าไม่ได้รับแจ้งเนี่ยเราก็ไม่ทราบ

เดี๋ยวในการแก้ไขปัญหาระยะสั้นเนี่ยก็มาติดหลักนำทางเพิ่มให้ นะครับ
ครับหลักกันโค้งภาษาบ้านๆเรียกหลักกันโค้งคือหลักนำทาง
แต่ทีนี้เรื่องในการที่จะติดตั้งการ์ดเลนถ้าตามหลักอำนวยความปลอดภัยแล้วเนี่ย
ติดตั้งแต่ก่อนเข้าโค้ง ก่อนเข้าโค้งไปจนสุดโค้ง
ซึ่งมันจะกระทบกับวิถีชีวิตผมสามารถดำเนินการให้ได้
นี่ก็มีการคุยชี้แจงกับเจ้าของบ้านนะนะแต่ว่าตรงนี้มันกลายเป็นโค้งอันตรายไปแล้ว
การตั้งกาดเร็วก็คือการตั้งขอบกั้นทางที่เป็นเหล็กนะฮะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปถ้ากั้นปุ๊บนะ
คนจะเข้ามาแถวร้านค้าอะไรตรงนี้ไม่ได้เลย นี่มันเป็นร้านค้าพอดีตรงช่วงโค้งพอดี
เออนะครับมันก็มีข้อดีอย่างข้อเสียอย่างฮะตอนนี้ก็ต้องพิจารณากันนะฮะ
นายมานะทงพลังแสงเจ้าของรถเก๋งที่ถูกรถบิ๊กไบท์มาชน
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยค่ะรุนแรงบ้างไม่รุนแรงบ้าง
แต่ก็อยากให้แก้ไขปัญหานะปรึกษากับเพื่อนบ้านด้วย
ปรึกษากับทางหลวงด้วยเอาฟังเสียงเขาค่ะ ที่กับการที่เราจะเลี้ยวเข้าบ้านอย่างเงี้ย มันก็ต้อง ของที่บ้านตรงนี้นะของผมมีแค่สองห้องตรงนั้น แต่ นี้ต้องดูต้องดูบ้านอื่น ตรงนี้ร้านขายปุ๋ยนะนะเขา รถมันก็เข้าอยู่ เข้าออกอยู่นะ ก็คือจะไปเลี้ยว ทางโน้น ต้องดู บ้านอื่น ด้วยนะ อืม อืม
มันต้องถามหลายๆบ้านหนู เพราะร้านปุ๋ยก็ต้องถามนะร้านปุ๋ยด้วยนะเพราะว่ารถบางทีเขามาส่งของปุ๋ยพวกสิบล้อเนี่ยรถพ่วงเนี่ย ใช่ค่ะต้องถามหลายๆบ้าน
แต่ที่ร้านเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วมันมีแต่รถเล็กรถอะไรเนี่ย
นางสาวนันทรินวรสิทธิ์เตชกูลเจ้าของรถอีซูซุมิวเอ็กซ์อีกคันที่ถูกรถบิ๊กไบค์พุ่งมาชน
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้กลัวตกใจ
แต่เคราะห์ดีช่วงนั้นเด็กไม่ได้วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ในเรื่องการแก้ไขปัญหาระยะยาวคงต้องให้โครงการบ้านเสนอที่ประชุม
เพราะก็เข้าใจเพื่อนบ้านที่ต้องการพื้นที่ค้าขาย
ด้านคนขับบิ๊กไบท์ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ขาหักเลือดออกในสมองรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ส่วนคดีตำรวจตั้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ